ตามกันต่อเนื่องนะฮะกรณีของสิบตำรวจโทหญิงที่ทำร้ายร่างกายทหารหญิงรับใช้
มันมีประเด็นที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นเยอะนะครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะเรามาขีดเส้นใต้กัน
กรณีที่กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชชอบสภาผู้แทนราษฎร
เตรียมเชิญสวธานีอ่อนละเอียด
เมื่อวานสวธานีนะก็ออกมาเปิดเผยชี้แจงเหมือนกันว่า
เคยสนิทกับสิบตำรวจโทยิง

แต่ไม่เคยใช้ตำแหน่งในการช่วยบรรจุตำแหน่งให้กับสิบตำรวจโทยิงเหมือนกัน
ส่วนเรื่องเขาทะเลาะเขาทำร้ายกันไม่เกี่ยวข้องกับผมนะฮะ
แต่ทีนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์กรณีที่กรรมาธิการเนี่ย

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เป็นเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็มีความคืบหน้า
ความคืบหน้าในหลายเรื่องกำลังจะชัดเจนขึ้น
เพราะว่ามันเดินทางมาถึงจุดที่ปกปิดกันไม่ได้แล้ว
จะเอาใบบัวไปปิดช้างตายไม่มิดหรอกครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่กำลังบานปลายเป็นเรื่องของการใช้อภิษฎเส้นสาย
ทำเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องมากมายหลายประเด็นที่ผมตั้งโจทย์ไว้เมื่อวาน
ดูความคืบหน้าของแต่ละมุม
มุมที่กรรมาธิการเขากำลังจะเรียก ให้คนนั้นคนนี้เข้าไปให้ข้อมูล
ข่าวมาจากคุณธีรัชชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะโฆษกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบ ของสภา
พร้อมด้วยนายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล
ในฐานะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ร่วมกันแถลง
โดยนายธีรชัยบอกว่า ข้อสงสัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังคมต้องสงสัย
เพราะว่ามีสิ่งที่เราเรียกกันว่าบัญชีผี
หรือตัวบุคคลที่ไม่ได้ปฏิบัติราชการจริง
แต่มีชื่อรับราชการรับเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ต่างอยู่หรือไม่
และจากกรณี นี้เนี่ยทำให้เราตั้งข้อสงสัยว่า
สวที่หลายท่านมีผู้ช่วย ผู้ประสานงานกันเป็นตำรวจเป็นทหาร
จะรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับข้อสงสัยบัญชีผีเหล่านี้หรือไม่
เพื่อให้ความกระจ่างแก่สังคม
กรรมธิการได้มีมติเชิญบุคคลเข้ามาให้ข้อมูล
และชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้
ประเด็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

ที่เป็นผู้เกี่ยวข้องโดยตรง
รายที่หนึ่งนายธานีอ่อนละเอียดที่เป็นสว
รายที่สองพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณ
สวในฐานะที่อดีต
เคยเป็นประธานกรรมธิการการกฎหมายของสนช.

แต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิงกรสสิ
ให้เป็นที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายของสนช.
คนที่สามพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
กรรมธิการการกฎหมายของสนช.
ทั้งสองคนหลังนี้เป็นน้องชายของบิ๊กป้อมพลเอกประวิทธิ

มีจำนวน ยี่สิบ คน โดยจะเชิญ สิบตรีหญิงปัทมาศิริลักษณ์
ซึ่งเป็นผู้เสียหายมาให้ข้อมูล ก่อนในวันที่แปดกันยายนนี้
และยืนยันว่ากรรมธิการสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด
ความรับผิดชอบทางการเมืองและความรับผิดชอบทางกฎหมาย
เช่นการแต่งตั้งโดยมิชอบ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะรายงานให้ประชาชนทราบต่อไป
นี่ ถัดมามุมที่สอง สวที่ตกเป็นข่าว และแชร์กันในสื่อออนไลน์เนี่ย
โผล่ออกมาให้สัมภาษณ์ ออกมาชี้แจงแล้วครับ
คือสวธานีอ่อนละเอียด
ท่านชี้แจงเป็นเอกสาร

การเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวเข้ารับราชการตำรวจเนี่ยได้ประกอบ
ตัวท่านได้ประกอบอาชีพทนายความตั้งแต่ปีห้า

อย่าร้างมาเกือบสามสิบปีแล้ว
กรณีที่ปรากฏเป็นข่าวมีการทำร้ายร่างกายของผู้หญิงสองคน
มีการดำเนินคดีกันที่ศาลจังหวัดราชบุรี
ข่าวดังกล่าวเป็นข้อพิพาทของบุคคลสองคน
ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเป็นใจต่อการกระทำดังกล่าว
ตนเคยรู้จักและเคยสนิทสนมกับตำรวจหญิงตามที่เป็นข่าว
แต่ได้ขาดการติดต่อกันมานานแล้ว
เพิ่งทราบจากสื่อว่าปัจจุบันตำรวจหญิงคบหากับชายที่ปรากฏในข่าว
ดังนั้นการเสนอข่าวใดสื่อควรจะคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของสตรี

ไม่เข้าไปก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ
ผลที่เกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนต่างและคำกล่าวอ้าง
ที่หาว่าตนใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ
มันก่อให้เกิดความเสียหายต่อหลายสถาบันหลายองค์กร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันวุฒิสภา
คงต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบจริยธรรมของวุฒิสภา
และคณะกรรมธิการปปชดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่
ตนพร้อมแสดงข้อเท็จจริงต่อกระบวนการตรวจสอบ
ถ้าหากคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมของทั้งสองหน่วยงาน
มีมติประการใดก็พร้อมจะนับน้อมรับคำวินิจฉัยนั้น
สื่อมวลชนต่างคงจะทราบถึงข้อเท็จจริงและผลการวิจัย
และกระบวนการสอบสวนเช่นนี้ ใช้ระยะเวลาไม่นาน
นั่นมุมของสวคนที่ถูกกล่าวถึง
ทีนี้เรื่องมุมของตำรวจ
ของสิบตำรวจโทยิงเนี่ย
มีหัวข่าวว่าสั่งตำรวจหญิงออกจากราชการไว้ก่อน
อันนี้ข่าวมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรีอุดรวงชื่น
ผู้บังคับการสอบสวนหนึ่งเนี่ยลงนาม
ออกคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน
ก็คือสิบตำรวจโทยิงกรสสิ
โดยพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรี
มีพยานหลักฐานเพียงพอในการแจ้งข้อกล่าวหาค้ามนุษย์
บังคับใช้แรงงานหรือบริการ

ประทุษร้ายต่อร่างกายและจิตใจ
ฉะนั้นก็ให้พักราชการได้ตามกฎกตร.
และสั่งให้ออกราชการเอาไว้ก่อน
ก็เหลือแต่ว่ามุมของการใช้อภิษฎเส้นสาย
ที่เป็นผลประโยชน์เข้าตัวเอง
ไม่ว่าจะใช้เส้นสายฝากทหารหญิง
เข้ารับราชการไม่ว่าจะมีชื่อ
โดยเจ้าตัวไม่ได้ไปก็อีกหลายกรณี
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ทางการจะเอาผิดกับใคร
จะกล้าเอาผิดไหมนี่คือประเด็น
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องขอฟังจากปปช.
ปปชโดยนายนิวัชชัย
เกรด เกษมมงคล
ท่านบอกว่าจากการตรวจสอบคำร้องเรียน
เป็นการตัดข่าวจากสื่อมวลชนมาแปะ
ตามคำร้องไม่ระบุว่าสวคนนั้นคือใคร
อาจจะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปช.
ตรวจสอบแต่ในกฎหมายต้องระบุชื่อ

หากไม่ระบุให้ชัดเจนปปชก็มีสิทธิ์จะรับหรือไม่รับ
ทีนี้ก็บอกว่ากรณีนี้แบ่งข้อเท็จจริงเป็นสองส่วน
ได้แก่หนึ่งกรณีสวถูกกล่าวหาฝากบุคคลเข้าเป็นตำรวจ
จะต้องดูว่าสวมีหน้าที่เรื่องนี้หรือไม่
ถ้าไม่มีหรือเป็นผู้สนับสนุน
ก็ต้องไปดูมาตรฐานจริยธรรม
การเป็นสวฝากคนบรรจุเป็นข้าราชการทำได้หรือไม่
จริยธรรมร้ายแรงหรือไม่
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ปปชจะชี้มูลความผิด
ส่งสารดีกาถอดถอน

ก็เป็นเรื่องสภาต้องไปว่าต่อ

หากไปร้องเรียนปปชว่าการดำเนินการไม่ถูกต้อง
ก็เอาผิดตำรวจที่รับหญิงสาวรายนี้บรรจุได้
คือนี่คือความคืบหน้าของแต่ละเรื่องแต่ละเปราะ
ผมว่าเป็นความคืบหน้าที่ค่อนข้างชัดมากขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
ฟังอย่างนี้ไม่นานความจริงก็ต้องกระจ่างออกมา
ใครต้องรับผิดชอบอะไรกันยังไงมันปิดไม่ได้หรอกครับ
เอาเป็นว่าเรื่องที่เราแคลงใจกันมากำลังจะเห็นความชัดเจนเกิดขึ้น
เป็นระยะเป็นลำดับเป็นลำดับครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ประเด็นนี้มันขยายไปถึงเรื่องอื่นเยอะเลย นะครับ ใช่ค่ะ